บอกแล้วว่าใช้รถเนี่ยก็ต้องระวังใช้ถนนก็ต้องระวัง
แต่ว่าชาวบ้านที่ปฐุมธานีบอกตอนนี้เดือดร้อนมาก
ถนนเนี่ยมันปลอดภัยเหรอคะแบบนี้

เนี่ยพังยับขนาดนี้แล้วมันจะใช้ยังไงล่ะคุณผู้ชม
มันเป็นถนนเรียบคลองสิบตำบลบึงบาอำเภอหนองเสือจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
ถนนมันซุดน่ะยุบลงมาประมาณสักเมตรครึ่งได้
แล้วก็เป็นระยะทางยาวประมาณร้อยเมตร

คนต้องเดินเท่านั้นขนาดเดินนี่ยังหวั่นว่าเอ๊ะมันจะยุบลงไปอีกหรือเปล่า
ทางชาวบ้านเขาก็เลยนำแผงเหล็กมากั้นเอาไว้ป้องกันไม่ให้สัญจรนะคะ
แล้วคุณผู้ชมดูนะว่าพื้นที่ที่มีรอยปริแตกร้าวเนี่ยนะคะ
มันยาวเกินร้อยเมตรไปถึงประมาณสองกิโลเมตรเลย
ครับ โดยผู้ที่ใช้เส้นทางนี้ประจำท่านหนึ่งเล่าให้ฟังก็คือคุณประวิทย์ยางกลาง
ท่านเป็นข้าราชการบำนานนะคะบอกว่าเส้นนี้ผมใช้ประจำแหละ
ไปมาทางไหนก็ไปเส้นนี้แต่ตอนหลังถนนตรงนี้มันซุดหนัก
ชาวบ้านที่เขาอยู่ระแวกนี้มีมากกว่าสองร้อยครัวเรือน
ก็ได้รับความเดือดร้อน ไปไหนมาไหนไม่ ได้ค่ะ ดูจากข้างๆ
มันลักษณะคล้ายเป็นคลองนะมันก็มีโอกาสจะกัดซ่อถนนได้อยู่นะ
นี่แหละเป็นปัญหาเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะวิงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ช่วยหน่อยเถอะมาดูมาแลมาแก้ไขมาจัดการสร้างถนนที่มีความมั่นคงแข็งแรง
ให้ชาวบ้านที่ใช้สัญจรกันไปตามปกติ
เพราะเกรงว่าถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้อุบัติเหตุนะจ๊ะ
เดี๋ยวจะบาดเจ็บเสียชีวิตกันไปอีก
ต้องรีบเร่งแก้ไขโดยด่วนเพราะมันใช้ไม่ได้เลย
กันไม่ได้เลยสัญจรไม่ได้เลยนะคะ
ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะรีบเข้าดูแลแหละ